ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถาม
แม่ของนักเรียนชายวัยสิบเจ็ดที่เสียชีวิตนะคะ
คือแม่บอกว่ายังไม่เห็นคลิปนี้เดี๋ยวขอตรวจสอบก่อน

ทีมข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับนักกฎหมายเป็นนัก วิชาการอืมครับ
ด้านนิติศาสตร์นะคะที่มหาวิทยาลัยบูรพา
ทางอาจารย์คณะนิติศาสตร์เนี่ยก็บอกว่าดูจากคลิปคลิปนี้แล้วเนี่ย
วิศวกรหนุ่มอาจจะอ้างว่าป้องกันตัวได้
แต่จะเป็นการป้องกันตัวที่เกินกว่าเหตุหรือไม่
อันนี้เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาลค่ะ
หลังจากมีคลิปนี้ออกมา
เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถของนายสุเทพโภษสมบูรณ์อายุ ห้าสิบ ปี
วิศวกรที่ใช้ปืนยิงนักเรียนหนุ่มวัย สิบเจ็ด
เสียชีวิตแล้วก็มีการแชร์กันในโลกออนไลน์
คุณพิรวัตรเล่าไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ทีมข่าวก็ได้ไปพูดคุยกับนางมณีพรผึ่งผาย
อายุ สี่สิบเจ็ด ปีแม่ของผู้เสียชีวิต
แม่เนี่ยบอกว่ายังไม่ขอแสดงความคิดเห็นอะไร

เบื้องต้นมีคนบอกว่าในภาพไม่เห็นลูกชาย
แม่บอกว่าอยากดูด้วยตัวเองให้ชัดๆก่อนถึงจะให้ข้อมูลนะคะ
ซึ่งในวันศุกร์นี้จะทำพิธีชาปนกิจศพลูกชาย
ที่วัดน้อยนพคุณกรุงเทพมหานคร
ด้านนายเจนวิทย์นวลแสงอาจารย์ประจำภาควิชานิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยบูรพาก็ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ค่ะ
บอกว่าจริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลต้องดูตามพยานหลักฐาน

ซึ่งกระบวนการยุติธรรมจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
การที่ผู้ต้องหาเป็นผู้ชายคนเดียวในรถ
ใช้ปืนยิงสวนไปหนึ่งนัดอ้างป้องกันตัวน่าจะได้ค่ะ
แต่จะเข้าข่ายประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบ
ซึ่งแล้วแต่ดุลยพินิษฐ์ของศาลนะคะ
ว่าการป้องกันตัวนี้สมควรแก่เหตุหรือไม่

พฤติการในคดีนี้เนี่ยเป็นกรณีที่กลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ซึ่งถ้าใช่เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของการ
ประทุษร้ายอันละเมิดต่อกฎหมาย
และถ้าเป็นพยันตรายที่ใกล้จะถึง
ผู้ต้องหาก็เลยต้องยิงอาวุธปืนออกไปหนึ่งนัด
คือจำต้องกระทำไปเพื่อป้องกันสิทธิ์ของตน
คนที่อยู่ในรถนะเพราะฉะนั้นถ้าเข้าเงื่อนไขลักษณะเนี่ย ผู้ต้องหาในคดีอาจจะ อ้างว่าตนจำต้องกระทำเพื่อป้องกันสิทธิ์ได้
แต่จะเกินสมควรแก่เหตุหรือไม่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวศาลจะเป็นผู้ใช้ดุลพินิจ
ส่วนความคืบหน้าด้านคดีนั้นนะคะ ล่าสุดพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรแสนสุขได้สอบปากคำไปแล้วกว่า สิบ ปากค่ะ
ซึ่งยังต้องรอหลักฐานทางวัตถุและอื่นๆมาประกอบก่อนส่งสำนวนฟ้องศาลต่อไปนะคะ